ข่าวร้ายข่าวช็อกนะคะตั้งแต่เช้า
วันนี้ก็ได้รับการยืนยันแล้วนะคะว่า

ส่งความคิดเห็นนะคะแล้วก็ร่วมไว้อะไรนะคะ

ส่งมาบอกเล่าเก้าสิบความรู้สึกกันได้นะคะ

ส่วนตัวแล้วนะคะสำหรับพี่แจ๊กรีนเองคือตอนนี้
มีสองความรู้สึกคือความรู้สึกที่เราเป็นน้องของพี่โอนะคะ
ได้รู้จักกันมาแล้วก็หน้าที่ของผู้ประกาศข่าว
ที่ต้องนำเสนอข่าวนะคะให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันค่ะ
ก็มีหลายหลักอารมณ์มากนะคะ
แต่ไม่เป็นไรค่ะเราต้องทำหน้าที่ของเราค่ะ
เช่นเดียวกับตอนนี้นะคะรายงานสดค่ะ
ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะคะคุณรัชนี
อยู่ที่โรงพยาบาลนครพิงเรียบร้อยแล้วค่ะ
จะรายงานบรรยากาศล่าสุดนะคะ
รวมไปถึงนะคะสัมภาษณ์ของคุณพ่อแรม
วรธรรมคุณพ่อของพี่โอด้วยนะคะ
ตอนนี้ค่ะก็อยู่ที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ

จะเป็นที่รับร่างของคุณโอวรุธวรธรรม
และจนถึงขณะนี้เวลาประมาณแปดนาฬิกายี่สิบห้านาที
ครอบครัวนะคะยังไม่ได้เดินทางมาติดต่อรับร่างของคุณโอ
ไปบำเพ็ญพิธีทางศาสนานะคะ
โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ได้พบกับกลุ่มเพื่อนนะคะที่ตั้งใจมารับคุณโอในวันนี้
แต่ว่าก็ได้เดินทางกลับออกไปในช่วงประมาณแปดนาฬิกาที่ผ่านมา
แล้วก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
มีพระสงฆ์หนึ่งรูปนะคะได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี

แล้วก็ตั้งใจมาสวดมนต์ให้คุณโอในวันนี้
ที่บริเวณหน้าห้องเก็บศพด้วยนะคะ
กลับไปเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
หลังจากที่โรงพยาบาลโทรไปตามคุณพ่อมา
เนื่องจากว่าคุณโอนั้นเสียชีวิตเวลาสองนาฬิกาสี่สิบนาที
คุณพ่อก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ว่าครอบครัวนั้นทำใจไว้แล้วแล้วก็ลูกชายไปสบายแล้วนะคะ
โดยครอบครัวนั้นตั้งใจจะตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดพระสิงห์ที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นเวลาเจ็ดวัน
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณพ่อแรมบางส่วนกันค่ะ
ตอนตีสองสี่สิบ
ตอนนั้นคุณพ่อได้อยู่ในเหตุการณ์ไหมครับ?
ไม่ฮะ หมอ โทรไป เรียกมา เขากลับบ้านไป ก็ จะเริ่ม ลง สักทีก็ ที่ว่า

ยังค่ะยัง
ตกลงเราหาลือกันเบื้องต้นนี้การทำพิธีศพเราจะทำไงบ้างครับ
จะ เราปรึกษากันจะให้อยู่วัดพระสิงห์

อ่าฮะ อืม มันไปอยู่ที่ไหน เขาจะเคลื่อน

คือตัวเขาเองนั่นแหละเขา
ไป เราก็สบายใจเพราะว่าทุกอย่างก็จบกันไป ก็ เขาก็จะโทรมาหาเรา แต่ตอนเนี้ยเราก็จะกลับไปวัด สรรพสัตว์ไปติดต่อ เขาว่าถ้าสมมุติว่า ได้วัดพระ สิงห์ แต่เขาอายุ สั้น หน่อยนะ สี่ สิบแปด วันเกิด เขา
สิบเจ็ดกันยานี่ก็ไม่ ทันถึง ญาติก็จะ ถ้าไม่ได้วัดพระสิงห์นะครับ ก็จะมาขอมาไว้ที่วัด ถ้า พูดอะไรกับ ลูกชายได้นี่คุณพ่อจะบอก ไม่ไม่ไม่ ก็บอก
ก็ยังยังรักยังคิดถึงเขาอยู่เนี่ย
แต่เขาไปดีแล้วก็

ทางทางสัมปศักดิ์ไม่ว่าง
สำหรับคุณนีโนเมธินีบุรณสิริ

ข้อมูลจากผู้จัดการส่วนตัวบอกว่าตอนนี้คุณนีโน่ก็เริ่มทำใจได้บ้างแล้วนะคะ
และในวันนี้จะไม่มีการแถลงข่าวใดเกิดขึ้นโดยจะให้ครอบครัวนั้นนะคะ
จัดการเรื่องพิธีบำเพ็ญกุศลศพคุณโอวรุธให้เรียบร้อยซะก่อนในช่วงเย็นวันนี้
และทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่โรงพยาบาลนครพิงจังหวัดเชียงใหม่
ดิฉันรัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดค่ะ